คุณผู้ชมต่อเนื่องเรื่องความรุนแรงในครอบครัว
ที่เราเห็นแชร์ภาพกันในโลกโซเชียลมีเดีย
ก็คือฝั่งภรรยาเนี่ยค่ะ
เลือดอาบเลือดท่วมน่วมสะบักสบอมเลย
เพราะว่าโดนผัวโหดทำร้ายร่างกาย
แล้วในอ้อมอกของเธอมีลูกน้อยอยู่ด้วย

คนเขาแชร์กันแล้วก็บอกว่าเนี่ยจะต้องล่าตัวสามีใจโหด
ล่าตัวสามีใจสุดเยี่ยมเอามาประนามให้ได้
ล่าสุดเนี่ยนะคะฝ่ายสามีเนี่ยนะ
คือเข้ามามอบตัวกับตำรวจแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้หลายคนก็โอ้โหตามความคืบหน้า
เพราะฉะนั้นไทยรัฐทีวีเองก็เกาะติดกันต่อเลยนะคะ
ซึ่งสามีที่ก่อเหตุชื่อว่านายพรมนิมิตร
ปสานตาอายุสามสิบหกปี
ทำร้ายร่างกายภรรยาคือนางรัฐดาพรพรมสุวรรณอายุสามสิบปี
จนภรรยาเนี่ยโอ้โหสะบักสะบอมไปหมดเลือดอาบไปหมด
ล่าสุด เข้ามอบตัวกับตำรวจสภ.จตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะคะ
แล้วตอนมอบตัวก็สารภาพด้วยนะ
ว่าที่ทำร้ายร่างกายเมียเนี่ยเพราะว่าหัวหึงหวงหวาดระแวง
กลัวว่าเมียผมจะไปพบกับผู้ชายอื่นจะไปคบกัน
แล้วเห็นเมียเล่นโซเชียลมีเดียแล้วเห็นภาพผู้ชาย
ในโซเชียลมีเดียของฝ่ายภรรยาก็เลยเค้นถาม
แต่พอถามไปถามมาเมียไม่ตอบไง
แค้นโกรธลงมือทำร้ายแล้วที่สำคัญเสพยาบ้ามาด้วยคุณผู้ชม
ก็เลยจับศีรษะโขกผนังห้องนอนนะคะ
ทีนี้ทางฝากฝั่งภรรยาที่โดนทำร้าย
ก็คือนางรัดดาพรบอกว่าสามีเนี่ย
เคยทำร้ายร่างกายเธอมาหลายครั้งแล้ว
ยิ่งตอนเมานะโอ้โหมาทีไรเมาทีไรนะ
ก็หาเรื่องชวนทะเลาะอยู่บ่อยครั้ง
ตบตีมาก็หลายรอบแต่ไม่รุนแรงเท่านี้

สามีก็ไปเมาสุรากลับมาที่บ้าน

ตอนนั้นตัวเธอนอนอยู่กับลูก
ลูกเพิ่งเกิดได้แบบสักเดือนนึงอะค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนที่พี่ชายของของคนเจ็บเนี่ยนะ
โพสต์นะบอกว่าน้องสาวผมเพิ่งคลอดลูก
ก่อนสงกรานมาไม่กี่วันเอง
แล้วมาโดนสามีทำแบบนี้
ซึ่งเธอก็เล่าให้ฟังนะว่าวันนั้น
สามีจับหัวเธอไปโขกกับเสาประตูห้องนอน
แล้วเสามันเป็นไม้อะค่ะมันมีเหลี่ยมมีคมด้วย

แล้วแม่อายุเยอะมากแล้วค่ะ
ก็นอนอยู่อีกห้องนึงได้ยินเสียงนะว่า
ทำไมแบบเหมือนกับมีเสียงเสียงคนร้องจะเข้ามาช่วย
แล้วแม่ก็แก่แล้วไม่รู้ว่าจะช่วยแรงยังไงไหว
ก็เลยร้องบอกญาติที่อยู่ใกล้กันให้มาช่วย
ทีนี้พอฝั่งสามีที่เขาทำร้ายเมียอยู่

ก็เลยกลัวไงแล้วก็รีบหนีไป
ทีนี้พออยู่ในตำรวจจับได้แล้ว

ก็คือผิดพรบการสร้างความรุนแรงในครอบครัว
และอีกข้อหาหนึ่งก็คือที่เสพยาล่ะค่ะคุณผู้ชม
ก็ตรวจสอบพบยาเสพติดในร่างกายนะคะ
ก็เดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ยาเสพติดนี่ทำลายชีวิตครอบครัวมาเยอะแล้วนะ
คือหลอนด้วยอะไรด้วยแล้วก็หวาดระแวง
และทำร้ายร่างกายคนใกล้ชิดนะ